คนนี้บอกเลยว่านักร้องหัวใจไทยไทยคุณผู้ชม

เออนะคะไปชมเลยกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เรื่องดนตรีก็เก่งเกินใคร
เรื่องความหวานจับใจก็ยกให้เธอ
หวานเอ๋ยหวานหยด
หวานแบบหมอสั่งงดจริงค่ะคุณ
โอ้โหพี่จ๋าขยี้ตารัวเลย

เอ้ย งามอย่างไทยของเก่งทัชยะ
ไล่จริตตั้งแต่จิกวิกหล่อนเปียก
เรียกยอดไลค์ด้วยลูกไม้ชมพูหวาน

เพราะสวยเด็ดกินรอบวงไปเลย
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี
ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรี
แม่งามแม่ยิง
หล่อจะสวยแนวไหนก็ไปสุดจริงนะพ่อ
คราวหน้าขอแบบขึ้นเสลี่ยงสบายเฉียงมาเลยนะจ๊ะ
อ้าวนี่ท้าอยู่นะอย่าแผ่วอย่าแผ่ว